คุณผู้ชมทีนี้การแพร่ระบาดของโควิดระลอกที่สามเนี่ยครั้งนี้ลักษณะการแพร่ระบาด
คือเหมือนพึ่งแตกรังมันไร้ทิศทางคนติดเนี่ยก็ติดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
ต่อวันเนี่ยจะไปแตะหลักพันแล้วนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือตอนนี้โรงพยาบาลสนาม
ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคือเขามีโรงพยาบาลสนามเพิ่มมากขึ้นขยายเตียงเพิ่มมากขึ้น
แล้วตัวเลขของผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นจะไปแตะหลักพันแล้วนะคะ
เมื่อวานสองร้อยกว่าคนเขาเตรียมการด้วยการทำโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม
เหลือเกินเมื่อไรที่จะได้เจอเยอะเข้าไปนั่งเคอเคอแล้วบอกว่าฮักกระเซบที่หูเบาเบาคิดถึงเหลือเกิน นี่แหละค่ะ สภาพภายในอืม
ของโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะอยู่กันประมาณนี้
อันนี้เป็นคลิปที่น้องนักศึกษาที่จังหวัดเชียงใหม่เขาถ่ายมา
การกักตัวอย่างไรไม่ให้เหงานะคะก็เกิดเป็นคลิปภาพแบบนี้มา
เห็นไหมคะเตียงเนี่ยแต่ละเตียงก็จะมีคอมพิวเตอร์
หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยวางอยู่เครื่องใครเครื่องมัน
แล้วก็ฟาดฟันกันในเกมเว้นระยะห่างทางสังคมด้วย
เหมือนห้องแคสเกมนะ นั่นแหละก๊อฟประมาณนั้นนะคะ ส่วนบางคนก็บอกว่า
ทำตัวเป็นประโยชน์ไปช่วยเจ้าหน้าที่ประกอบเตียงกระดาษ
เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อที่จะเข้ามารักษาเพิ่มเติมในโรงพยาบาลสนามนะคะ
เพราะมีกิจกรรมเยอะมากนะคะทั้งบันเทิงเพื่อส่วนรวม
แล้วก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่หลายคนจินตนาการไว้นะคะ
ว่าโรงพยาบาลสนามมันต้องแบบดูทึมน่ากลัว
อันนี้เหมือนไปเข้าค่ายไหมเหมือนไปเข้าค่ายนะคะ
ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นอะนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาใช่ไหม
เกมเมอร์เนี่ยเห็นไหมเกมเมอร์
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้
พบผู้ป่วยเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ สองร้อยหกสิบเก้า ราย
รวมทั้งจังหวัดมีผู้ป่วยสะสมเกือบ หนึ่งพัน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับผู้ติดเชื้อที่ไม่ปรากฏอาการหรือว่าร่างกายแข็งแรง
ก็จะให้เข้ามากักตัวที่โรงพยาบาลสนาม
แต่ถ้าเกิดว่าใครติดแล้วมีอาการมากกว่านั้นก็คือค่อนข้างรุนแรง
ก็จะส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
ฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะทางจังหวัดก็เลยมีแผนที่จะขยาย
โรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมนะคะเป็น สองพัน เตียง
รวมทั้งจะเปิดโรงพยาบาลสนามอีกแห่งหนึ่งที่ศูนย์ฝึกรอดอด้วย
เพื่อรองรับผู้ป่วยที่คาดว่าน่าจะเพิ่มสูงขึ้น
แล้วผู้ป่วยที่ เป็นผู้ป่วยใหม่ส่วนใหญ่
ก็จะติดเชื้อมาจากคลัสเตอร์ทองหล่อนั่นแหละ
เมื่อวานนี้ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ออกมาบอกนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพแบบนี้แล้วก็เป็นห่วงว่ามัน
คนไปอยู่รวมกันคนติดเชื้อแล้ว
เดี๋ยวมันจะยิ่งทวีความรุนแรงหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าแต่ละคนติดเชื้ออยู่แล้ว ใช่
แล้วก็อาการเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนักนะครับ
ก็อยู่ตามขั้นตอนแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นดีขึ้น

เพราะว่าอย่างปลั๊กไฟต้องเอาไป
เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ทุกคนใช้คอมพิวเตอร์หมด

เพราะบางทีเนี่ยเดี๋ยวคุณอาจจะไม่มีไฟใช้นะฮะ
คนที่ไปกักตัวก็จะถ่ายมาลงให้ดูกัน